สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการที่ได้ทั้งเสียงหัวเราะและก็ได้เงินแสนกลับบ้าน
และแน่นอนนะฮะผู้ช่วยเราสามคนพร้อมแล้วนะฮะที่จะมอบเงินแสนให้กับน้องๆในวันนี้นะครับ

สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาดูน้องๆของเราแต่ละคนนะฮะจะทำให้พวกคุณหวั่นไหวด้วยนะครับ
ไปพบกันทั้งสามคนเลยดีกว่านะครับน้องชุบแจงน้องน้ำเย็นและน้องโอ๊ตครับ
ผม สวัสดีครับน้องแซม น้องจุ๊บแจงสวัสดีครับสวัสดีครับน้องน้ำเย็นเชิญครับสวัสดีครับโอ๊ต โอ้โหอะเรา

สวัสดีครับ

มาหมุนเลยเอ้า
ท่านนะฮะที่มาถามน้องจุ๊บแจงนะครับ
มีคุณเอ็มนะฮะคุณนาตาลีนะครับ
แล้วก็มีคุณเนมคุณโต้งนะฮะ

เรื่องเที่ยวมากกว่า อ๋อ

สวัสดีค่ะ

ถ้าน้ำเย็นเลือกเลยเห็นความแตกต่างมากเชอรี่

เดี๋ยวเชอรี่เขาจะมีมั่นใจเขาจะเรียกกล้องเข้ามา

สาม เหรียญ นะครับ กดเลยนะครับ พี่เชอรี่มั่นใจนะ

ผมก็นึกถึงซานตาคลอสครับ

เขาว่ากันว่าเป็นนักบุญของชาวคริสต์ครับ
ผมจะถามว่านักบุญคนนั้น

ลองวิเคราะห์ดูนะฮะว่าอันไหนที่ไม่ใช่ค่อยๆตัดออก

ส่วนเซนต์ซานต้าเนี่ยก็ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
แต่ว่าหนูคิดว่ามันอาจจะเป็นนักบุญชื่อซานต้าโดยจริง

เห็นเห็นด้วยกับพี่สาวค่ะ ครับ

มั่นใจ มั่นใจกล้องซูม กล้องซูมมา เลย

ตอบว่าเซน ซานต้า

กล้องมาก กล้องซูมมาค่ะ

ก็คือนิโคลัสครับ เอ่อ กล้อง กล้อง ครับ กล้องครับ ไม่เป็นไรนะ โอเคนะ

ขอบคุณเชอรี่ครับ ขอบคุณค่ะ

หาเรื่องตลอด อ่านะฮะมากันที่น้องแอร์แบ็กบ้างนะครับ
น้องน้ำเย็นน้องน้องน้ำเย็นนะฮะน้องน้ำเย็นวงร้อมหาชนมาครับ

มีนะฮะ พี่ปุ๊นะครับ แล้วก็คุณแจ๊สนะฮะ น้องคมแล้วก็พี่แอล
เอาใครดีจ๊ะใครครับ อ่ามาคุณคมแนะนำตัวหน่อย คุณคมค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อคมนะครับผมชอบฟังเพลงพี่ตูนตั้งแต่เด็กเลยนะครับ
ฟังเพลงของพี่ตูน พี่ตูนบอดี้สแลมเหรอ เอาใครดีมาช่วยเร็ว

ใคร อะ อยากเชื่อคนสายบันเทิงอะ พี่เชอรี่ ละกันนะ คะ ขนม จีนขนมจีน อ๋อ เชื่อเชอรี่ โอ้ยช่วงนี้รับงานบ่อย อะลองดูสาย บันเทิง เชิญเลยค่ะโอ้ยหญิงหญิงไม่ มานะ ไม่มาผู้หญิงไม่มา
ไม่ ไป เชอ รี่มาเร็วได้รู้ ว่า โอ๊ต โอ๊ตให้โอ๊ตไปรับหน่อยเร็ว
ห้ามทับอะลงกี่เหรียญดีครับเรื่องนี้เท่าไหร่สาม

เท่ากัน สามลงไปเลยกดเลย

ข้อนี้ค่ะอยากจะให้น้องน้ำเย็นนะคะช่วยพูดว่าขอบคุณมากๆเลยที่มีพี่เชอรี่
เพราะว่าข้อนี้น้องน้ำเย็นจะตอบไม่ได้เลยถ้าไม่มีพี่เชอรี่

กล้องซูมมาแล้วนะครับไปดูเฉลยนะครับว่าจะใช่สจวตหรือไม่ครับ
เคยนะครับพี่ตูนครับเคยทำอาชีพสจ๊วตมาก่อนครับ

เชอรี่รับไปอีกหนึ่งดวงดาวนะครับ อ่า

นะฮะเอาละมาดูวงล้อมหาชนนะครับผม
พร้อมแล้วหมุนเลย

พี่วันนานะฮะน้องนิกกี้นะฮะ
น้องจันแล้วก็พี่บีอะไรดีครับ

ครับผม อะให้คุณนิกกี้แนะนำตัวก่อน

แต่ว่าผมมีเชื้อสายจีนครับ

ดๆเลย เนี่ยคนจีนเนี่ยคนจีน เนี่ยจีนแท้ๆเลย ครึ่งครึ่ง โอเคดี

พี่หมอเพื่อนมาช่วยน้องหน่อย

โห ลงสามเหรียญนะครับไปฟังคำถามครับ

ผมถามว่าดาวบนธงชาติจีนเนี่ยมีทั้งหมดกี่ดวงครับ

ดาวบนอะผมทวนคำถามให้นะครับว่า
ดาวบนทงชาติจีนทั้งหมดมีกี่ดวง
พูดจริงนะมีเชื้อสายจีนมากแต่ยังไม่รู้เลยนะครับ
ข้อนี้ยากแล้วก็เห็นใจหมอเพื่อนเจอแต่ข้อยากๆทั้งนั้นเลยนะครับ
กับสามเนี่ย สักอย่างไหมคะ ไม่หนึ่งก็สามดวงไหม? อือฮึ
แปลว่าตอนนี้หนึ่งไม่น่าจะใช่ละ
ไม่น่าจะใช่ละเหลือระหว่างสามกับห้า

ตอบแล้วนะครับว่าสามดวง
ดาวบนธงชาติจีนมีกี่ดวงครับ

พื้นหลังของธงชาติจีนเนี่ยเป็นสีแดง
ซึ่งบนธงชาติจีนนั้นมีดาวทั้งหมด
ทั้งหมด ห้าดวงครับ
เอาละ ธงชาติจีนนะฮะขออนุญาตเพิ่มเติม
อะไรแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่พูดอะ หมอใจเย็น

และพื้นเป็นสีแดง นี่คือธงชาติจีน อ๋อ
นี่ไงอ่า
เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรผิดผิดกันทั่วหน้านะฮะ

แล้ว ครับ ครับ โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่
จ๋าว่าไงจ๊ะจุ๊บแจง happy นะ

ตอนนี้นะฮะน้ำเย็นได้คนเดียวสามคะแนน

นี่ใช่ไหม สมศรีคะ ได้ข่าวว่าเมื่อเช้าตอนมาทำงาน ครับ
เมียมาส่งใช่ป่ะคะ ใช่ไหมคะ อ้าวพี่ยังไม่รู้เหรอเมียพี่ตายแล้วไม่รู้ ตายแล้วเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยว มาที่จุ๊บแจงกันต่อนะครับวงล้อมหาชน
มาครับ พร้อมแล้วหมุนเลย
คุณตั๊กอ่าเอาใครดี อ่านะครับเลือกคุณตั๊กคุณตั๊กแนะนำตัวครับ เอาพี่ตักแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อตั๊กค่ะ คื
วันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยหอการค้านะคะ เอาใครมาช่วยดีใครถนัดวอลเลย์

นอกจากถนัดบอลนะฮะ เรื่องวอลเลย์คุณสมจิตนี่ก็ สุดยอดสวัสดีครับ ได้หมด
ได้หมดเลยนะฮะนี่ไง ครับกีฬาทุกชนิดเล่นเป็นหมดครับ

สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคืออะไรคะ
มันเกี่ยว แล้ว

ผมว่าการค้าการขายต้องมีเรือสำเภาบรรทุกมา

พี่สมจิตเขาเทไปที่เรือสัมเภาหนูว่ายังไง

เรือสำเภาคือสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าใช่หรือไม่ครับ

สัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเป็นรูปเรือสำเภาค่ะ
วิเคราะห์วิเคราะห์ดีมาก

ขอบคุณคุณสมจิตครับ ครับ

สำหรับน้องจุ๊บแจงได้ไปสามคะแนน
คุณสมจิตได้ไปหนึ่งดวงดาว

ที่น้ำเย็นกันบ้างนะครับ

วงล้อมหาชนมาครับ
พร้อมแล้วหมุนเลย

อันนี้แค้น ผมตอบไปสอง
ประตูประตูหน้าและประตูหลัง เอาไหมพี่

จะมีคอร์ดอูคูเลเล่นะคะ ที่ใช้นิ้วเดียวจับ

คอร์ดที่น้องจับอยู่ เล่นกีตาร์เป็นนะ นี่คอร์ดนี้เลย
คุณเล่ คนละอย่างกัน ไม่เหมือนคุยบอกเลยว่าเครื่องสายเล่นเป็นตะขิมอะคุยบอกเลยว่าแบงค์มากไม่มีข้อมูลอะ ค่ะ ข้อนี้ตอบถูกครับ นี่เล่นเป็นนี่

ตอบว่าคอร์ด คอร์ด G ค่ะ

ข้อสี่ คอร์ด G ข้อนี้ สาม คะแนนนะครับ